เดี๋ยวเราจะแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปนะคะ
เพราะว่าเขามีพระพุทธรูปปูนปั้นที่ใหญ่ที่สุดของล้านนาประดิษฐานอยู่ด้วย

นี่เลยที่เห็นกันอยู่นี้นะคะคือ
พระเจ้าตนหลวงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพยาว
นี่ที่พยาวก็มีวัดสวยเยอะเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปีเลย
ชาวพุทธทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดตลอดจนต่างประเทศค่ะ

ก็เดินทางมากราบไหว้มาขอพรจากพระเจ้าตนหลวง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา
ประดิษฐานในพระวิหารหลวงพระศรีโคมคำพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

โดนบันดาลให้กับผู้ที่มากราบไหว้ขอพรสมหวังในทุกเรื่อง
แต่ว่าก็มีความเชื่อที่เป็นคำร่ำลือในความศักดิ์สิทธิ์
ก็คือเรื่องของการขอบุตรขอลูกนั่นเอง
บางคนที่แต่งงานไปแล้วแล้วยังไม่มีลูกหรือมีลูกยาก
ก็จะมาขอพรจากพระเจ้าตนหลวงก็จะสมหวังสมปรารถนาไปแทบทุกราย
เขาว่ากันว่าแบบนี้เป็นคำร่ำลือกันมาในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าตนหลวงนะคะ
ซึ่งก็ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน
เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางมารวิชัยศิลปะสกุลช่างเชียงแสนค่ะ
เป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในดินแดนล้านนาเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพยาวแล้วก็เป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดพยาวอีกด้วยนะคะ
นอกจากเรื่องของการขอบุตรแล้วการขอพรขอโชคขอลาบได้ไหม
เพราะประดิษฐานในพระวิหารหลวงวัดศรีคมคำที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
และก็เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาที่สำคัญมาโดยตลอด
และก็เป็นสถานที่ประกอบทำพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลตลอดทั้งปีด้วย

ยาวนะพยาวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับ
ที่น่าไปเที่ยวเป็นอย่างมากสำหรับพยาวนะ
ใช่แล้วค่ะอาหารการกินก็ดีที่ท่องเที่ยวก็เยอะ
วัดก็สวยงามและก็ยังมีพระพุทธรูปให้เราสักการะขอพรกันด้วย
บางทีเราขึ้นเชียงใหม่ขึ้นเหนือเรานึกถึงเชียงใหม่เชียงรายใช่ไหมคะ
แต่ว่าพยาวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะที่มีเรื่องราวดีทางประวัติศาสตร์เยอะมาก
อยากให้ไปเที่ยวกันเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สวยงามมากเช่นเดียวกัน